เริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าทุกคนยังติดตามเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง
สำหรับใครที่เดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามนะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่กักตัวเนี่ยหลายคนตั้งคำถามแล้วก็ตั้งข้อสงสัยนะคะ
อย่างล่าสุดค่ะท่านผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ
หม่อมหลวงต้นค่ะนั่นเองนะคะหลายคนติดตามอยู่ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
หม่อมหลวงปิยาพัฒน์พิรมพักดีนะคะคุณหญิงต้นค่ะได้ออกมาชี้แจงกรณีที่กลับจากญี่ปุ่น
มีการโพสต์ชี้แจงนะคะว่าหลังจากกลับจากญี่ปุ่นไปตรวจร่างกายมาแล้วค่ะ
ไม่พบความผิดปกติไม่มีไข้ไม่มีสิ่งผิดปกติใด
เข้าใจที่ทุกคนเป็นห่วงนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายด้วย
มีการพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็มีมาตรการการป้องกันเป็นอย่างดีแล้ว
ส่วนดาราท่านอื่นที่กักตัวเองในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเป๊กนักร้องนำวงซิลค่ะ
เป้ยปานวาดที่กลับจากญี่ปุ่นแพนเค้กเขมมะนิดกับครอบครัวใหม่ดาวิกา
บางคนก็ไปต่างประเทศอย่างญี่ปงญี่ปุ่นก็ไปในประเทศสุ่มเสี่ยงนั่นแหละค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์แต่ทุกคนที่กลับมานั้นเลือกที่จะกักตัวเองที่บ้าน
เป็นระยะเวลาสิบสี่วันโดยขอยกเลิกงานทั้งหมด
เพราะฉะนั้นพอเจอแบบนี้หลายคนก็ตั้งคำถามแหละว่าเออ
ถึงแม้ว่าจะตรวจร่างกายไปเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็ควรจะกักตัวอยู่ที่บ้านว่า
คือทุกคนเป็นห่วงแล้วก็ระแวดระวังกันเองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่เราต้องดูแลตัวเอง
หลายคนบอกว่ามันคือความรับผิดชอบต่อสังคม
อย่างคุณป้าของดิฉันเนี่ยไปญี่ปุ่นมากลับมาเขาให้ตรวจนะ
หาเชื้อโควิดสิบเก้าตรวจแล้วไม่เจอก็ต้องกักตัวเองอยู่บ้านอีกสิบสี่วัน
ใช่ค่ะทำอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะพลอยนะ